จากกรณีที่เกิดขึ้นก็คือการทำร้ายร่างกายที่ผับแห่งหนึ่งนะคะ

ทำให้หลังจากนั้นมีการตรวจสอบธุรกิจต่างของคู่กรณีนะคะ
ก็คือแฟนของดาราสาวโดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมที่เปิดอยู่
ไปตรวจพบว่าไม่อนุญาตไม่ได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องนะคะ

ที่หลังจากนี้จะต้องตรวจสอบกันต่อไปนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับข่าวนี้มีคนตั้งข้อสงสัยเยอะเลยครับว่า
ข่าวนี้ทำไมมันเป็นข่าวใหญ่เกินเหตุ
ถ้าเป็นอดีตข่าวแบบนี้ก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้
คำตอบที่จะตอบได้ทันทีก็คือว่า
นี่เป็นผลสะท้อนของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของคนไทย
ที่เขาลุกขึ้นมา ต่อสู้ต่อต้านกับความอายุติธรรม
สังคมไทยในอดีตเรื่องแบบนี้เจอกันมาเยอะครับ
แต่ว่าในอดีตมันเป็นข่าวใหญ่อย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีพยานหลักฐาน
ไม่มีสื่อออนไลน์ไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ใครที่ได้เปรียบกว่าไปให้การกับตำรวจตำรวจเชื่อมากกว่า
คนที่ถูกทำร้ายคนที่ถูกรังแก ก็ได้แต่ความขมขื่นและก็ยอมจำนน
แต่โลกวันนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ คนที่เก็บกฎกับความอายุติธรรม
เขามีช่องทาง ที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ได้โทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ
คนไทยเกือบทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ ก็เท่ากับว่าคนไทยเกือบทุกคน
ทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าว เรามีผู้สื่อข่าวอยู่ หกสิบ กว่าล้านคนในประเทศนี้
ใครก็ถ่ายรูปเป็นใครก็ส่งรูปได้ เรามีเครื่องจับเท็จ ร้อยกว่าล้านเครื่องนะครับ
โทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ คนหกสิบกว่าล้านคนไปลงทะเบียนเป็นร้อยเป็นร้อยล้าน
โทรศัพท์มือถือนี่เป็นเครื่องจับเท็จ ใครโกหกยังไงเปิดคลิปดูกัน รู้หมด
ฉะนั้น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาไล่มาตั้งแต่ครับ
ตั้งแต่ลูกเจ้าของกระทิงแดง ชน ตำรวจตาย ไล่ลงมาถึง รถเบนซ์ ไปชนคน
ไล่กันจงมาถึงเรื่องกราบรถกู
แล้วไล่กันมาถึงกรณีนี้นี่เป็นภาพสะท้อนว่า
สังคมไทย เก็บกฎขมขื่นกับความอายุติธรรม
เหล่านี้มานานแล้ว เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้จะแสดงออกยังไง
คราวนี้ เขาแสดงออกมาผ่านช่องทางผ่านไลน์เห็นไหมล่ะครับ
ออกมาเยอะแยะไปหมด ก็เลยต้องพิสูจน์ความจริงกันว่า
นายบอลเนี่ย ตกลงเป็นเจ้าของโรงแรมหรือไม่เกี่ยวข้อง
เพราะว่าคลิปที่ออกมา ก็ไปอวดว่าแฟนที่เป็นดาราก็ไปอวดว่า
นี่เป็นเจ้าของโรงแรมเป็นเจ้าของผลับเป็นเจ้าของสถานที่
แต่ว่า มีคนอีกคนนึงมาอ้างตัวเป็นเจ้าของโรงแรมนายบอลนี่ไม่เกี่ยว
แปลว่าไม่มีความผิดด้วย เรื่องอะไรเหล่านี้ครับ
เป็นรายละเอียดเหล่านี้เห็นกันได้หมด กล้องวงจรปิด
บอกว่าเอาไปซ่อมตั้งแต่สองเดือนมีคนถ่ายรูปมาบอกว่า
เมื่อเร็วนี้ยังใช้การได้อยู่เลย อ้าวทำไมเอาไปไหน
กลัวจะเป็นพยานหลักฐานถอดเก็บถอดทิ้ง หรือยังไง
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกระบวนการของการทำความจริงให้ปรากฏ
แล้วสังคมก็คิดว่านี่คือช่องทางที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้
จะปล่อยให้คนใช้อำนาจบาดใหญ่ไปทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
สังคมไม่ยอม เขาถึงลุกขึ้นมาต่อสู้
ตำรวจ ตำรวจควรจะได้รับ ควรจะได้รับบทเรียนว่า

คุณจะไปเห็นแก่คนที่มีเงินมีทองคนมีอำนาจวาสนาคนมีอิทธิพลบารมี
คุณก็ทำสำนวนเข้าข้างเอ็นเอียงกัน
คนที่มีสถานะทางสังคมด้อยกว่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
สุดท้ายเวลาสำนวนส่งถึงศาล ศาลท่านก็ดูตามสำนวน
การสอบปากคำการให้การ ในที่สุด ศาลก็ไม่ลงโทษ
เรื่องทำร้ายร่างกายกลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทปรับด้วยกันทั้งคู่ก็มี
เรื่องเหล่านี้อยู่ในความรู้สึกขมขืนของสังคมไทย
ฉะนั้นพอวันหนึ่ง มันมีเครื่องจับเท็จ มันมีโลกออนไลน์
มันมีพยานหลักฐาน มันมีความรู้สึกร่วม
คนถึงยอมกันไม่ได้ สื่อเขาจึงต้องนำเสนอ
แล้ว คนที่ดูข่าวนี้
เขาดูช่องนี้จบเขา เปิดเปิดดูช่องอื่นมีข่าวนี้ดูซ้ำอีก
ดูช่องนี้จบเปิดไปดูข่าวช่องโน้นเจอข่าวนี้ซ้ำอีก
อยากดูเพราะอะไรล่ะครับอยากดูด้วยความหนำใจสะใจ
ที่เห็นความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้น
นี่เป็นปรากฏการณ์ใหม่เพื่อจะเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่า
คุณใหญ่มาจากไหน คุณจะเป็นดาราคุณจะเป็นใครก็ตามแต่
คุณไม่มีอภิษฎที่จะไปทำร้ายร่างกายคนขนาดนี้
ตำรวจก็จะต้องให้ความเป็นธรรม
ถ้าตำรวจยังทำตามมิติเดิม
เขาจึงเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจไงครับ
เขาจึงเรียกร้องให้ปฏิรูปงานสอบสวนไงครับ
ก็เพราะคนไทยเคยเจอลักษณะอย่างนี้มา
ฉะนั้นเรื่องนี้ นี่คือการตอบคำถามว่า
ทำไมสื่อมวลชนเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ก็เพราะนี่คือปรากฏการณ์ที่เก็บกดทับถมอยู่ในความรู้สึกของคนไทยมาช้านาน
วันนี้เขาร่วมกันมาต่อสู้ กับความอายุติธรรม
เขาไม่ได้รู้จักนายอิสราชนุวัฒน์นายเบสนายเบิร์ตอะไรไม่รู้หรอกครับ
แต่ว่าเขามีความรู้สึกว่า เขาอยากจะร่วมกันต่อสู้
สื่อมวลชนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้

เพราะว่านี่จะได้เป็นตัวอย่างเป็นบรรทัศน์ว่า
ใครคิดจะทำอย่างนี้ คุณทำไม่ได้แล้ว
คุณทำไม่ได้แล้วคุณทำคุณก็ต้องเจอ

คุณไม่มีทางที่จะเอาเงินไปอุดไปยัด
ยัดเจ้าหน้าที่ตำรวจยัดคู่กรณี
แล้วทุกอย่างจบเหมือนในอดีตไม่ได้แล้ว
ฉะนั้นปรากฏการณ์ในสังคมคราวนี้น่าน่าสนใจ
อีกเรื่องหนึ่ง ท่านสังเกตไหมล่ะ
สถานบริการ โรงแรมที่ไหนก็ตามแต่เถอะ
ตอนไม่มีเรื่องเราไม่รู้หรอกว่าเขายังไม่ได้รับใบอนุญาต
เขาทำผิดกฎหมาย พอมีเรื่องขึ้นมา
ก็ได้รู้กันว่าอ๋อ ไม่มีใบอนุญาต
เอาแล้วเปิดบริการได้ยังไง นี่ถ้าไม่มีเรื่องนี้ไม่มีข่าวนี้
โรงแรมที่พักแห่งนี้ ห้องอาหารแห่งนี้

ไม่มีใบอนุญาต คำถามก็คือเปิดขึ้นมายังไง
เขาบอกในเชียงใหม่เนี่ยคราวที่แล้วเจอของเสียตัน

เปิดใบยังไม่มีใบอนุญาตประกอบเป็นโรงแรม
มีคนบอกว่ามีเป็นร้อยร้อยแห่งที่เชียงใหม่
ที่ยังไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรม
แต่เปิดให้การบริการแบบโรงแรม
เมื่อให้การบริการแบบโรงแรมแต่ไม่มีใบอนุญาตแบบโรงแรม
ความเข้มข้นของการตรวจตราเรื่องความปลอดภัย

เกิดไฟไหม้ขึ้นมาทีนึงเกิดเหตุขึ้นมาทีถึงรู้ว่าอ๋อ
ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรม

ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นข่าวก็ไม่มีใครรู้
ฉะนั้นไล่ลงมาครับตั้งแต่ผู้ว่า
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องนายอำเภอ ตำรวจ
คุณปล่อยให้เรื่องผิดกฎหมายเหล่านี้ดำเนินต่อเนื่องมาได้ยังไง

คุณปล่อยให้ สถานบริการให้โรงแรมเหล่านี้เปิดโดยไม่รับผิดชอบยังไง
นี่ยังไม่รวมถึง คำสั่งของสำนักนายกรัฐมนตรีปีห้าแปด
ประกาศคสชตามมา เรื่องสถานบริการอยู่ติดสถานรอบรั้วการศึกษา
คุณเปิดบริการได้ยังไงห่างจากมชไปไม่ถึงร้อยเมตรอยู่คนละฟากถนน
ผิดอยู่แล้ว ผิดประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีด้วย
ปิดคำผิดกับคำสั่งคอสชด้วย สองเรื่องเลยครับ
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นคือ ประกาศของรัฐบาล เท่ากับกฎหมาย
ประกาศคอสชใหญ่กว่าอีกเพราะเราอยู่ในยุคชุกยุคของคอสชมีอำนาจเด็ดขาด
ผิดทั้งสองเรื่องทั้งสองฉบับ แล้วยังเปิดดำเนินการกันได้
แล้วตำรวจว่ายังไงแล้วนายอำเภอที่มีหน้าที่ตรวจอาคารว่ายังไง
แล้วท่านผู้ว่าว่ายังไง เรื่องนี้เป็นผลพวงต่อเนื่องกันมา
เรื่องชำระความไม่ถูกต้องเหล่านี้ คสช.ต้องเดินหน้าต่อเถอะครับ
เพราะยังมีอะไรอีกเยอะต้องจัดระบบจัดระเบียบครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
จากจุดจุดเดียวนะคะเชื่อมโยงไปให้ได้ตรวจสอบอีกหลายจุดไม่ว่าจะเป็นร้านเหล้า
แล้วก็โรงแรมที่ผิดกฎหมายแบบนี้
ครับ ครับ รวมทั้ง เรื่องนี้มีปรากฏการณ์สายสืบโซเชียลด้วยนะคะ ครับ

มีเยอะครับมีเยอะคือมันจะเป็นอุทาหรณ์ว่าต่อไปนี้ใครคิดจะข่มเหงรังแก่คนรวย
ครับ ครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ ครับ
ก็มีคุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาบอกว่าอิทธิพลเถื่อนเนี่ยควรจะกำจัดให้หมดไปจากประเทศไทยด้วยนะครับ